เรื่องราวผมว่าไปหาอะไรกินแล้วจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้น
โอ้ดีมาก เลย ค่ะ หายเครียดหายเครียดลืม ไปเรื่องของลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของกินกันดีกว่าพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่เชียงใหม่ของกินเขาเยอะ แต่ว่ามีอยู่ร้านร้านหนึ่ง มากมาย
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ใครที่ไปเชียงใหม่แล้วต้องลองไปทานดู
คือ ช่วงเที่ยงคืนไปหาอะไรกินไหมถ้าเกิดหิว

เฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งซิกเนเจอร์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการไปเที่ยวที่เชียงใหม่

เคยไปเที่ยวเชียงใหม่จะรู้ดีกับร้านนี้เขาขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว

ที่นี่ครับเขาขายอยู่แถวถนนกำแพงดินด้านทิศใต้ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
อย่างที่ผมบอกไปความอร่อยเด็ดของร้านนี้คือต้องมากินตอนเที่ยงคืนครับ
เขาเลยได้ชื่อว่าไก่ทอดเที่ยงคืน
เป็นร้านไก่ทอดขวัญใจคนนอนดึก

แวะ ซะหน่อย เลิกจาก แถวนั้นก็มากิน
นี่ครับคุณผู้ชมครับไปกินที่ร้านนี้รับรองว่าอิ่มอร่อยอย่างแน่นอน

เพราะหนังไก่จะกรอบไม่อมน้ำมันทอดแบบแห้งนิด
แต่เนื้อข้างในมันนุ่มแล้วก็ฉ่ำจุยซี่จุยซี่
ได้รสชาติความเค็มของเครื่องเทศที่กำลังดีนะ

ลูกค้าติดอกติดใจมากขายมานานกว่าสามสิบปี
สำคัญร้านนี้นะครับแนะนำว่าต้องทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกตาแดง
เลิศเลย สุดยอดเลยครับ
ทางร้านได้เสิร์ฟคู่มาเลยฟังดูอาจแล้วจะไม่เข้ากันเอ๊ะ
จะกินกันได้เหรอแต่ลองทานดูรับรองอร่อยมาก
ผมเคยไปทานแล้ว เป็นยังไงคุณเล่า
แต่ต้องย้อนไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว
นานขนาดนั้นนี่แต่เขาขายมานานขนาดนั้นเลยเหรอ
กว่าปีที่เขาขายแล้วตอนที่ผมไปทานนั่นคือสิบกว่าปีที่แล้ว
คนก็เยอะแบบนี้แหละ เยอะแบบนี้แล้วเยอะมากด้วย
แล้วยังไงคุณยังจำความรู้สึกที่คุณได้ทานอยู่ไหมมันเป็นยังไงฮะ
ความรู้สึกทานนั้นไม่เท่าไหร่ แต่โต๊ะข้างๆนั้นไซส์ สาวๆเพียบเลย อืม จะเป็นไง แหม ทีเรื่องอย่างนี้จำดี รวบรวมกันมาจากไหนไม่รู้สวยๆทั้งนั้นแต่สวยมาจากไหนยังไงเวลากินทำไงฮะ จกข้าวเหนียวกินกันทุกคน จริงๆอันนี้เรื่องจริง เออต้องกินอย่างนี้ถึงจะอร่อย อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ มันอร่อยอะ
ร้อน ครบเลยอะมีข้าวมีหมู
มีไก่มีผักมีน้ำจิ้มโอ้โหสารพัดเลย
จากที่จะนอนเที่ยงคืนนี้ตื่นเลยนะฮะ

ทอดเที่ยงคืนร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มยาวไปจนถึงตี
คือมาก่อนเที่ยงคืนก็ได้ทานเหมือนกันนะ แล้วก็ไปทานกันเนี่ยนะตาสว่างแน่นอน
ก็คือใครไม่นอนดึกแต่ว่าตื่นเช้าสักประมาณตีห้าก็ไปทานได้ตีสี่ตีห้าก็ไปทานได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว ดี ก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะเป็นอาหารเพิ่มพลังพลังกายพลังใจอันนี้อะไรคะ